ประธานาธิบดีถิ่นจอของพม่าก็ได้ลงพื้นที่ไปที่เมืองพุกามนะครับ
จากเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดแปด ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ส่วนที่อิตาลีครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งทำงานแข่งกับเวลานะครับ
เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากประหลักหักพัง
โดยตอนนี้ผ่านมาแล้วเกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากแผ่นดินไหว
โดยในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายในการช่วยเหลือ
ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนแล้วครับ
นี่คือภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอิตาลีที่ช่วยชีวิตเด็กหญิงวัย สิบ ปี
ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังจากแผ่นดินไหวในเมืองอามาติเช่นานถึง สิบห้า ชั่วโมงออกมาได้สำเร็จ
ซึ่งเป็นความหวังว่าอาจจะพบผู้ที่มีชีวิตรอดคนอื่นๆ
โดยขณะนี้ทางการอิตาลีระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า สี่พันสามร้อย คน
เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้ที่อาจติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
โดยใช้ทั้งเครื่องมือหนักและมือเปล่าเข้าค้นหา
เขาผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้วหลายครั้ง
แต่ไม่มีครั้งไหนรุนแรงเหมือนครั้งนี้
ขณะที่ผู้ประสบภัยในเต็นต์พักพิงชั่วคราวคนนี้บอกว่า
ตลอดคืนที่ผ่านมาไม่สามารถข่มตาหลับได้
อากาศในเต็นท์ทั้งชื้นและหนาวเย็น
และยังไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ในศูนย์ผู้ประสบภัย

โดยรายงานระบุว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น

จุดสาม หลังเกิดเหตุนายกรัฐมนตรีของอิตาลี

ซึ่งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว
เพื่อให้กำลังใจทั้งผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่
พร้อมสัญญาว่าจะไม่มีใครถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังตามลำพัง
ทั้งผู้ประสบภัย ครอบครัวและชุมชนที่เสียหาย
ซึ่งในวันนี้ผู้นำอิตาลีได้เรียกประชุมด่วนคณะรัฐมนตรี
เพื่อหามาตรการช่วยเหลือเยียวยาและบูรณะพื้นที่ประสบภัย
อิตาลีเป็นหนึ่งในประเทศที่เผชิญแผ่นดินไหวบ่อยที่สุดในยุโรป
เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้จุดที่มีการชนกัน

ปฏิกิริยาระหว่างแผ่นเปลือกโลกทั้งสอง
ส่งผลให้แอ่งทะเลทางภาคตะวันตกเคลื่อนตัวอย่างช้า
ขณะที่ทางภาคตะวันออกการมุดตัวของเปลือกโลก
ส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกย่อยเอเดรียเคลื่อนเข้าใต้แผ่นยูเรเซีย
การเคลื่อนไหวทั้งหมดของแผ่นเปลือกโลกในภูมิภาคเหล่านี้
ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น
ส่วนเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดแปด ซึ่งเกิดขึ้นทางตอนกลางของพม่าเมื่อวานนี้
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สี่ คน
ซึ่งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเสียหายจากแรงสั่นสะเทือน
โดยวันนี้ประธานาธิบดีถิ่นจอ
พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีหลายคน
ได้เดินทางลงพื้นที่เมืองพุกามตรวจสอบความเสียหาย
โดยกระบวนการทำงานต้องเป็นระบบและต้องใช้เวลา
พร้อมเรียกร้องรัฐบาลท้องถิ่น
ขณะที่ฝนในฤดูมรสุมที่จะตกไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้
จึงจำเป็นที่จะต้องปิดพื้นที่เหล่านั้นไว้
ก่อนการบูรณะจะเริ่มขึ้น
เคยเสียหายจากแผ่นดินไหวมาแล้วเมื่อปี สองพัน
แต่การบูรณะครั้งนั้นเป็นไปอย่างเร่งรีบและไม่ได้มาตรฐาน
จึงทำให้เกิดความเสียหายหลายจุดจากแผ่นดินไหวครั้งนี้